ตั้ง หกหก เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐช่วงนี้มาเกาะติดกับเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆกันหน่อย
งวดเข้ามาแล้วก็เข้มข้นขึ้นไปทุกทีครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของพักเพื่อไทยโอ้โหไปเปิดเวทีหาเสียงที่ฉะเชิงเศร้า
แน่นอนคุณสุชาตินะฮะคุณพ่อของคุณมดดำ
ขึ้นเวทีปราศัยเลยปราศัยโจมตีไปฝั่งทางด้านของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ
นี่เป็นบรรยากาศเวทีปราศัยใหญ่ของเพื่อไทยครับที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นบรรยากาศเมื่อวาน
ที่โอ้โหตอนนี้คือคุณอุ้งอิ๊งไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าใกล้คลอดแล้ว
นะฮะก็เดี๋ยวจะมีผลกับเรื่องของสุขภาพก็จะมีการ video conference เข้ามาแทนแต่ว่าส่งคุณโอ๊คพี่ชายมานะฮะคุณพานทองแท้ก็มามาอยู่บนเวทีแทนนะฮะมาร่วมการปราศัยด้วย
ขณะที่นายสุชาติตันเจริญครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรกลับมาในครั้งนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัย
คุณมดดำก็ไปร่วมส่งกำลังใจกับคุณพ่อด้วยนะฮะแล้วก็น้องชายที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามนะฮะ
นายสุชาติเนี่ยปราศัยดุเดือดพอสมควรเลยบอกว่าโอ้โหเบื่อเบื่อพลเอกประยุทธ์เพราะปล่อยสภาล่มตลอดเลยไร้ความรับผิดชอบถือเป็นการเมืองยุคที่เลวร้ายที่สุดไม่เคยมียุคใดที่ไล่ซื้อผู้แทนกันโจงครึ่ม สามสิบ สี่สิบ ล้านแบบนี้ไปฟังเสียงชัดๆอีกทีครับ
เจอคราวที่แล้วตอนทำหน้าที่ประธานก็เบื่อไอ้ตู่ชิบเลย เป็นนายกภาษาอะไรเป็นรัฐบาลภาษาอะไรปล่อยสภาล่มตลอด หาความรับผิดชอบไม่มีเลยไม่เคยมียุคไหนสมัยไหน
ที่มันไล่ซื้อผู้แทนเข้าข้อกันจริง สามสิบ ห้าสิบ ล้านแล้วเป็นซื้อกันแบบโจงครึ่ม
วันนั้นในสภาผมจำได้มีการพูด
บอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกมีการแจกเงินชั้นสาม คนละหลายล้านบาทเพราะต้องการยกมือให้ไว้วางใจ
การเมืองมันเลวร้ายที่สุดในยุคนี้ยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่รู้ดีที่สุดก็เป็นคนที่อยู่ในสภาด้วยกันนั่นแหละ นะฮะถึงได้มีข้อมูลเหล่านี้ออกมาทีนี้ ค่ะ
ส่วนพรรคชาติพัฒนากล้าเมื่อวานก็มีการเปิดตัวผู้ที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทมทั้งสามสิบสามเขตสามสิบสามคนเหมือนกันนะ
ก็เป็นการเปิดตัวที่ไม่เหมือนพรรคใดเพราะว่าได้นำเวทีมวยมา เอาเวทีมวยมาจำลองเหมือนเป็นการขึ้นชกอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นการแถลงข่าว
แน่นอนครับหัวหน้าพรรคคุณกรณ์จาติกาวนิชนะครับสวมนวมมาเพื่อแสดงความพร้อมว่าจะการจะปล่อยหมัดเด็ดใส่คู่ต่อสู้แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้สมัครสส ทีละคนแล้วก็ให้ขึ้นไปบนเวทีคล้ายกับการเป็นการประกาศชื่อนักมวยก่อนชกซะอย่างนั้นเลย
นะแล้วก็เป็นการชูสโลแกนกล้าไฟชาติพัฒนากล้าเราสู้เพื่อคุณแล้วก็มีเสียงดนตรีประกอบท่าทางแอคชั่นของว่าที่ผู้สมัครในการตั้งการ์ดคล้ายกับการชกมวยนี่แหละ นะฮะคุณหน้าคุ้นตากันดีกับสสหลายคนที่ลงสมัครจากพรรคนี้ นะครับ อืมค่ะ
ว่าในช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งจะมาสื่อสารสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนมากขึ้น
เพื่อป้องกันความสับสนพร้อมยืนยันนะครับว่า
ตนเองเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์
ลำดับที่หนึ่งของพรรคพลังประชารัฐเพราะต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือก
ค่ะ อืมชัดเจนนะ นะครับถ้าไม่มีชื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง
แล้วจะแน่ใจได้อย่างไรว่าประชาชนจะเลือกผมไม่ใช่ไปกาบัตรเลือกคนอื่น
แล้วผมก็เป็นแค่ผลพลอยได้ว่าอย่างนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับการเลือกของประชาชน
ที่ผมเลือกผมมาจึงต้องการที่จะเป็นทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็น

ดับที่หนึ่งเบอร์ที่หนึ่งด้วยของพรรคด้วยนะฮะแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยเพื่อผมเนี่ยจะได้มีความมั่นใจว่าคะแนนที่ได้มานั้นเนี่ย ประชาชนเลือกผมจริงๆ เอออย่างนั้นเลยนะครับผมตั้งใจเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยหากไม่มั่นใจว่าคะแน ค่ะ
นที่ได้เป็นคะแนนที่เลือกผมผมจะรู้สึกถึงความเป็นผู้นำที่สง่างามอย่างมั่นใจได้อย่างไรผมไม่อยากโกหกตัวเองว่ามาจากการเลือกของประชาชนอันนี้ท่านก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ค่ะ
สุดท้ายแล้วประชาชนคุณผู้ชมเป็นคนเลือก
แล้วก็อย่าลืมติดตามไทยรัฐทีวีตั้งแต่วันจันทร์ที่สามเมษายนนี้
เป็นต้นไปกับการก่อติดการเมืองนะครับ